ของผมก็ชิงทองแต่คนละเรื่องกับของดอม
ครับ อ่า ใช่ ของดอมเนี่ยมานาทีเดียว แล้วก็ตอนออกวิ่งออกไปใช่ไหม
แต่ของพี่เนี่ยนะมาอยู่ในร้านอยู่นานแล้วออกไปแบบนิ่ม
คนละเรื่อง คนละเรื่องกับของดอมเห็นไหมเออ
อันนี้ทำมาเลือกก่อนนะ เอออยู่ในร้านนาน
เมื่อกี้ดอมมารอร้านจะปิดใช่ไหม ใช่

นี่แหละครับคุณผู้ชมครับเลือกเส้นนั้นเลือกเส้นนี้
ขอดูสักสามเส้นได้ไหมแล้วก็ทำเป็นหยิบโทรศัพท์มือถือ
จังหวะพนักงานเผลอนะครับนี่ทำถ่ายนะครับ
เขาก็เดินออกไปอย่างนิ่มตอนแรกพนักงานก็งง
ดูนะดูนะออกไปไหนอะออกไปไหนนี่คือได้
เฮ้ยทองนี่ว่าอ้าวนี่แหละครับวิ่งตามเก้าโมงเช้ายี่สิบแปดพฤศจิกายนครับ
ร้านทองแห่งหนึ่งที่ตลาดบางสวรรค์อำเภอพระแสงสุราษฎร์ธานีนี่
ออกมาขี่มอเตอร์ไซค์แล้วคนร้ายเนี่ยได้ทองน้ำหนักรวมสามบาทครับ
แสนกว่าบาทนะนะครับน้ำหนักสามบาทแต่มูลค่าเนี่ยแสนกว่าบาท
คุณเคนคุณเคนเจ้าของร้านทองเล่าบอกว่าคนร้ายเป็นวัยรุ่นนะเนี่ย
ทำทีมาดูทองอยู่นานนะเหมือนจะรอจังหวะมั้ง
พอเห็นพนักงานเผลอครับเอาทองสามเส้นแล้วก็เดินออกไปแล้วไปขี่มอเตอร์ไซค์
หนีไปเลยก่อนหน้านี้คุณผู้ชมนะครับร้านนี้เนี่ยถึงข่าวเคราะห์
เพราะจริงแล้วคนร้ายไปเข้าอีกร้านหนึ่งนะไปเข้าอีกร้านหนึ่งอยู่ใกล้กัน
แต่สงสัยยังไม่สบโอกาสดอมยังไม่สบโอกาสเพราะมีลูกค้าอยู่นะฮะ
เพราะมีลูกค้าอยู่นี่ครับเราเห็นภาพค่อนข้างชัดอยู่นะนี่แหละครับ
ก็เลยเปลี่ยนเป้าหมายเปลี่ยนเป้าหมายมาที่ร้านเนี่ยร้านของพี่เคนเขา
แล้วคราวนี้ก็ลงมือสำเร็จหลังเกิดเหตุเจ้าของร้านทองนะครับ
เอาหลักฐานกล้องวงจรปิดไปแจ้งความที่สภ.บางสวรรค์แล้วนะครับ
สีน้ำเงินนะครับไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนแต่เห็นหน้าแบบนี้เขาบอกว่า
คิดว่าตำรวจคงจะจับได้เร็วนี้แหละครับ